ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ โอเค ครับผม
กลับมาเจอกันวันจันทร์อย่างนี้วันที่เราตกใจ
ต้องค่อนข้างจะตกใจกันแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างฮะ
เพราะว่าวันนี้ยอดออกมาเมเอ้ยตื่นเช้ามาวันนี้มีสองเรื่องที่คนคุยกัน
โอ้เช้ามาฉันนั่งถ่ายไอจีตื่นมาเมื่อวานไปฉีดวัคซีน
ก็ต้องยอมรับฉีดปุ๊บ มันก็แอบมีไข้นิด
เอฟเฟคนิดหน่อย มันมีไข้นิดๆมันมีไข้นิดๆเลย
อาการข้างเคียงอื่นนอกจากนี้มีไหมคะ

เออก็มีไข้อะนะฮะ ซึ่งมีคนมาถามกันเยอะเหลือเกินว่า ค่ะ
การฉีดวัคซีนเนี่ยคุณเอาสิทธิพิเศษอะไรมาฉีด
ไม่ใช่ลงทะเบียนปกติเหมือนคนทั่วไปเลย

แต่ก็โอเคคุณลงที่หมอพร้อมแล้วตอนนี้คือก็จะมีอย่างที่มดดำไปฉีดเนี่ย
มดดำไปฉีดที่สถาบันจุฬาภรณ์นะครับซึ่งสถาบันจุฬาภรณ์เขาก็จะมีทางลงทะเบียนของเขา
ซึ่งวันนี้เมื่อวานแม่น้ำได้มีโอกาสฝากถามเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยววัคซีนมาปุ๊บเนี่ย
วันนี้ของที่สถาบันจุฬาก็ล่มไป นะครับเดี๋ยวสักเดือนหน้าวัคซีนคงจะแบบว่าเต็มที่กันก่อน
เพราะตัวมะดำเองเนี่ยที่ได้ฉีดเพราะว่าตั้งแต่แรกเลยตัวเองที่แบบว่าเจอทั้งเลขาเจอทั้งแบบว่า
แล้วเขาก็บอกว่าตัวมะดำเองอะวันหนึ่งอะต้องเจอคนหกสิบคนอะเม เสี่ยงสูง มีภาวะเสี่ยงสูงอะ ก็เลยต้องฉีดก่อน
ก็เลยให้ให้กรอกไปตั้งแต่ต้นก็ลงทะเบียนเหมือนคนปกติทั่วไป เพราะฉันไม่ใช่มีอภิสิทธิ์ว่าอู้ดารา ได้ฉีดก่อนหรืออะไรไม่เกี่ยวกันนะฮะ อืม ครับผม อ่าฮะฮะฮะ ค่ะอะ
วันนี้ยอดคนติดคือวันนี้น่ากลัวมาก เก้าพันหกร้อยสามสิบห้า รายก็คือจริงๆแบ่งออกเป็นทั้งแบบผู้ที่ติดเชื้อใหม่นะคะ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย มาจากที่ไหน
แล้วก็มีติดเชื้อในเรือนจำวันนี้ตัวเลขค่อนข้างสูงมากทีเดียว หกพันแปดร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ
ดังนั้นยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะณวันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสอง ราย
กลับบ้านแล้วเนี่ยหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยี่สิบห้าราย
วันนี้นะคะรวมยอดรวมผู้เสียชีวิตเนี่ยก็จะอยู่ที่หกร้อยสิบสี่รายค่ะ
ขณะเดียวกันดร อายุธนะคะสินธนพพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็เปิดเผยถึงกรณีการติดเชื้อในเรือนจำว่าตอนนี้เนี่ย
ทางกรมราชธรรมได้มีการสั่งใช้มาตรการให้เติมคอรีนลงในอ่างเก็บน้ำเรือนจำทั่วประเทศ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เรือนจำสวอปตรวจหาเชื้อทุกเจ็ดวัน
พร้อมกับมีการประสานกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ให้เข้ามาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าด้วย
ส่วนกรณีของกรมราชธรรมนั้นปกปิดข้อมูลผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย
เขาบอกเลยว่าไม่เป็นความจริงแน่นอน
เพราะว่าการที่ผู้ต้องขังจะเข้ามาเรือนจำได้นั้นต้องมีการคีย์ข้อมูล
แล้วก็มีการคีย์ตัวเลขนะคะแจ้งทางกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว
ยืนยันว่าทางกรมราชธรรมนั้นจะดูแลรักษาผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโดยเร็วที่สุด
ครับ อย่างที่วันนี้เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เรือนจำที่เชียงใหม่นะคะ
ทางด้านนางสาวไตรสุรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
วันนี้ก็กล่าวบอกว่าจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำ
เขาเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ทันทะสถานในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
ก็ยังพบผู้ป่วยในกลุ่มผู้ต้องขังเพิ่มสูงขึ้น
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ทราบถึงมาตรการต่างที่ทางกรมราชธรรมดำเนินการเรียบร้อย
แล้วก็ได้กำชับให้ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อดำเนินการตามมาตรการควบคุมแล้วก็รักษาโรคค่ะ
เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยเป็นไปในมาตรฐานเดียวกัน
กับประชาชนที่อยู่นอกเรือนจำ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังขอให้ดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำ
แล้วก็ทันทะสถานในพื้นที่เสี่ยงต่างให้มากแล้วก็เร็วที่สุด
เพื่อประสิทธิภาพในการจำกัดวงการแพร่ระบาด
รวมไปถึงความปลอดภัยของทั้งผู้ต้องขัง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในเรือนจำด้วยนั่นเองค่ะ

อย่างเช่นวันนี้ถ้าสมมุติตัวเลขของประเทศไทย

แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสอง คน

ซึ่งเราแซงหน้าประเทศจีนไปแล้วครับ
เราแซงหน้าประเทศจีนไปเพราะประเทศจีนเนี่ย
เขามียอดสะสมอยู่เก้าหมื่นค่ะเก้าหมื่นเอ่อ
คนเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดของคนไทยเนี่ยทะลุไปแล้ว
ในขณะเดียวกันที่กรมราชธรรมก็บอกเอ้าวันนี้เราเห็นไหมฮะแค่
กรมราชธรรมเนี่ยตอนนี้มีแค่ที่ออกมาคือกรุงเทพกับเชียงใหม่

มีทางฝั่งทางใต้ด้วยที่หนึ่งที่เริ่มมาตั้งแต่แรกเลย

ซึ่งวันนี้นะครับคุณอายุสินทะพันธ์อธิบดีกรมราชธรรม
เขาร่วมแถลงข่าวไลฟ์สดในเฟซบุ๊คกรมราชธรรม
เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในเรือนจำว่า
หลังจากใช้วิธีเนี่ยคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้า
หมายถึงยังไงคนในก็ต้องอยู่ในนั้นแหละ
ออกมาไม่ได้ คนนอกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเหมือนกัน นะครับ ครับ อ่าฮะ
เพื่อสกัดเชื้อขนาดนี้พบผู้ต้องขังเนี่ยติดเชื้อเนี่ยสิบห้าแห่ง
แล้วก็อันนี้จากหนึ่งร้อยแห่งเนี่ย กำลังจะรอตรวจอีกร้อยหนึ่ง

แล้วเดี๋ยวไปตรวจอีกหนึ่งร้อยเนี่ยจะขนาดไหน
และให้สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมาตรวจเชิงรุก
คือตรวจเชิงลุกหลังจากนี้คืออะไรที่เราเห็นตัวเลขเยอะคือ

เมื่อพบผู้ต้องขังก็เร่งให้ยาจนกว่าจะหายเป็นปกติ
สำหรับการฉีดวัคซีนเนี่ยได้ดำเนินการฉีด
ให้กับเจ้าหน้าที่แล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน คนวันนี้
และขอสนับสนุนจากกรมควบคุมโรคให้ฉีดวัคซีน

เพราะฉะนั้นผู้ต้องขังก็จะได้ฉีดวัคซีนก่อนนะฮะ
แล้วก็มีรายงานแจ้งว่าสถานการณ์ระบาดขนาดนี้

หรือเกี่ยวกับการย้ายพบเรือนจำที่เชียงใหม่

ขณะเดียวกันวันนี้ต้องยอมรับ วัคซีน
อยากให้คนไปฉีดแต่คนก็ถามว่าเอ้าเมื่อไหร่จะได้ฉีดล่ะ

วันนี้คือเราอย่าไม่มีสิทธิ์เลือกว่าอุ้ยวันนี้จะเอาแอสตราเซเนกาจะเอาซิโนอย่าไปเลือกคือไป
ฉีดอะไรเลย นะฮะ โอเค เจ้าที่ก็ฟิกมาให้เลย

เขาบอกคุณลงทะเบียนหมอพร้อมก็อาจจะยังไม่ได้
ถูกต้องไหมฮะหมอพร้อมตอนนี้ไม่รู้ระบบกลับมาหรือยังหนู

เห็นบางคนที่แบบว่าอายุไม่ถึงหกสิบบางคนก็ลงทะเบียนได้
แต่ว่ากว่าจะได้ฉีดก็ประมาณสักกรกฎา
มิถุนา บางคนก็มิถุนากรกฎา

หลายคนก็คือต้องยอมรับว่ามิถุนากรกฎา
มิถุนาเดี๋ยวเราจะเริ่มได้ฉีดกันแล้วล่ะ
อย่างของสถาบันจุฬาพรเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มปล่อย

แต่มันก็ต้องไปเสี่ยงเหมือนกันน้อง

ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่คุณลงทะเบียนไปก่อน
คำถามด้วยข่าวด้วยด้วยด้วยข่าวลือทั้งหลาย

คือเมื่อคืนตัวเองก็ซัดพาราไปสองเม็ด

แล้วเขาบอกน้ำเนี่ยต้องกินให้ได้ลิตรครึ่ง

แต่โอกาสที่คือวันนี้เขามีบทสรุปมาอย่างนี้

เราจะไปรอแบบไฟเซอร์ โมเดน่า รอโมเดน่า

ไม่ต้องรอฮะตุลาคมถึงจะมาถึงเมืองไทย
เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้กรกฎาสิงหากัญญา

มิถุนากรกฎาสิงหากัญญาเนี่ยมีอะไรฉีดไปก่อน
แต่มันจะมีให้ฉีดเขาจะต้องปล่อยยาออกมาให้ฉีด

แอสต้าเซเนก้าเนี่ยมันคงไม่มันคงไม่ได้จะมีให้ฉีดเยอะ
อาจจะน้อยกว่าซีโนแวคเยอะมากถูกนะครับ
เพราะฉะนั้นมีอะไรเพราะอะไรวันนี้มีคุณหมอก็ออกมาพูดเลยว่า
ถ้าสมมุติคุณฉีดไว้สิ่งหนึ่งเนี่ย
อย่างน้อยคุณก็ไม่กลับไปแพร่ระบาดที่บ้าน
มันลดการแพร่เชื้อแล้วก็ลดอัตราแบบว่าความรุนแรงของโรคได้ด้วยอะไรอย่าง
อย่างนี้ตอนนี้ก็คือต้องรอบางทีตอนนี้ก็จะมีแบบพวก
สถานที่ที่เป็นแบบทางเอกชนนะคะอย่างแบบห้างสรรพสินค้าต่าง

ประมาณช่วงพฤษภาจนถึงปลายปีเลยเราก็จะมีการสร้าง
แต่ว่ารายละเอียดอื่นก็คือต้องรอกันต่อไป โอเค

ทีมงานก็เข้าใจเอาข่าวนางงามมาให้ฉันอ่าน

เพราะว่ายอดจำนวนมันสูงลิบลิ้วมากเลยวันนี้ที่ตั้งแต่แบบเราเคยมี

และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนางงาม
ถูกต้องเพราะว่าน้องเขาประกวดกันไปเมื่อเช้านี้

ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่ประกวดนางงามเสร็จรู้

มีทั้งข่าวนางงามจักรวาลมีผัวแล้ว
มาประกวดได้ยังไงมีผัวแล้วมาประกวดได้ยังไง

คนก็ค่อนข้างจะบอกผลการตัดสินออกมาไม่เป็นธรรม

ครับผม ก็ต้องอย่างแรกถ้าเป็นสื่อก็ต้องบอกขอแสดงความยินดีกับ
หากเป็นผู้นำประเทศจะรับมือกับปัญหาโควิดยังไง
อันนี้เขาถามอย่างนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่มีวิธีไหนสมบูรณ์แบบ
ควรล็อกดาวน์ตั้งแต่เนิ่นเพราะ เสียผู้คนไปมากแล้ว
เราไม่ต้องการเสียใครอีกเราต้องดูแลคนของเราตั้งแต่ต้น
คำตอบดังกล่าวทำให้เธอเนี่ยคว้ามงกุฎมาได้อย่างสง่างาม
เขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่งานเนี้ยก็มีดราม่าชาวเน็ตบอกแล้วทุกวันนี้ ตอบคำถามดีอย่างนี้
ทุกคนเนี่ยเป็นนักข่าวหมดเลย คุณคิดดูว่าชาวเน็ตเมืองไทยนี่ก็ไม่ธรรมดา
แต่ชาวเน็ตทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไปสืบ ไปสืบเลยเอ๊ะมีผัวแล้วนี่ มันมี
เหมือนเคยรูปแบบเคยแต่งงแต่งงาน มีรูปแบบเหมือนพรีเวดดิ้ง จริงเหรอมด
นี่ ผู้ชายหล่อ แต่ผู้ชายตอนแรกฉันเข้าไอจีได้ก็บล็อกไปแล้วเนาะ อ๋อฮะ อะบล็อกแล้ว
โดยเพจเนี่ยอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกได้ตั้งคำถามถึงกองประกวดว่า
ว่อนเน็ตว่าภาพแต่งงานของนางงามจักรวาลคนใหม่เนี่ย
ที่ถ่ายไว้ตั้งแต่สามกันยายนสองพันสิบเก้าเนี่ย
ฝ่ายชายเขียนว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือบทใหม่ของชีวิต
ต้องจับตาดูว่านางงามจักรวาลคนใหม่จะโดนปลดหรือเปล่า
เพราะเขาห้ามมีนางงามมีผัว ถูกไหมล่ะ ปกตินางงามต้องห้ามมีผั
ครับผมนะฮะไม่รู้จะเป็นเรื่องหรือเปล่า
แล้วค่อยหาผัวตามกฎทั่วไปอันนี้ที่ฉันรู้มา
อืมนะฮะก็คือคนก็เลยว่าอ้าวนี่แต่งงานแล้วนี่
ไม่รู้นะ ไปเห็นตั๊กแตลดเล่าให้ฉันฟัง ใช่ไหมฮะ
คือห้ามมีลูก ซึ่งหากว่าภาพดังกล่าวคือเรื่องจริง
ครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครั้งที่สองนะฮะ
เพราะเขาย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันสองนางงามรัสเซียเคยมีประเด็นเหล่านี้

จนต้องโดนถอดมงให้รองอันดับหนึ่งขึ้นมาแทน

ถ้าสมมุตินางมีสามีจริงอืม

คนที่ไปยืนลุ้นด้วยกันนางจะยืนลุ้นกันสองคนใช่ไหม

แน่นอนว่าขนาดที่ผลการตัดสินรอบห้าคนสุดท้ายปรากฏว่า

แมนด้าเหรอครับ ใช่น้องอาแมนด้าของไทยนี่แหละ
ตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยหลุดโผล่ไปไม่ถึงจักรวาล

ได้แต่ชุดประจำชาติเมียนมาร์

กระเป๋านางหายปุ๊บแล้วปรากฏว่าคนที่พม่า

ถูกค่ะคือตอนนี้ทางทางซูซาว

เขาถูกออกหมายจับหลังร่วมประกวด
แล้วก็ชูป้ายสื่อสารถึงชาวโลก

เธอจะเดินทางไปยังนิวยอร์ก

แล้วก็จะทำงานที่นั่นจนกว่าสถานการณ์

ซึ่งตอนนี้นางโดนหมายจับแล้วนะหนู

นางต้องอยู่ที่อเมริกาไปเลยซึ่งแบบว่า
ตอนนี้ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
นางกลับบ้านไม่ได้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนางให้ได้ตำแหน่งอะไรนะเออชุดประจำ ชาติ คือทุกคนน่ะพร้อมใจให้กับ ถูก ใช่ค่ะชุดประจำ ชาตินะ ครับผมชุดประจำชาติ
ให้นางไปเลยซึ่งวันนี้นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์กับทางนิวยอร์กไทม์หนังสือพิมพ์ของอเมริกาเนี่ยว่า
ก่อนที่เธอจะเดินทางมายังสหรัฐอเมริกานั้น
เธอต้องคอยดูว่ามีรายชื่อของเธอเนี่ย

เพราะเธอเห็นรายงานของบุคคลที่มีชื่อเสียง

ขณะที่พวกเขาพยายามเดินทางออกนอกประเทศ

บินย่างกุ้งอันนี้คือการเดินทางออกมาของเขานะฮะ

แล้วฉันก็กลัวมากคือนางก็แบบว่าโอเคแหละ

มีความเสี่ยงในการเดินทาง นะฮะแล้วกระเป๋านางก็หายไปทั้งสิบใบอะ ถูก
แล้วหลังจากเกิดรัฐประหารในเมียนมาร์นะครับ
เธอเล่าว่าการโจมตีของทหารทำให้ประเทศต้องตกอยู่ในความหวาดกลัว
ทหารลาดตะเวนในเมืองทุกวันและบางครั้งพวกเขาก็ตั้งเครื่องกีดขวาง
เพื่อขัดขวางคนที่ไปมาในบางครั้งพวกเขาก็ยิงโดยไม่ลังเล
เขากลัวทหารของเราเองเวลาพวกเราเจอเขาพวกเราทำได้แค่รู้สึกโกรธ
แล้วก็รู้สึกกลัวนะครับเธอก็เล่าต่อนะครับว่าทุกเย็นทางโทรทัศน์
กองทัพจะออกหมายจับคนดังและประชาชนที่วิภาควิจารณ์ระบอบการปกครอง
และหลายคนที่อยู่ในรายชื่อเธอก็รู้จักทั้งนั้นนะฮะ อือฮึ
เขาก็กล่าวอีกว่า เธอนั้นอาจจะไม่ปลอดภัยหากเดินทางกลับไปยังเมียนมา
ประเทศบ้านเกิดหลังจากที่เธอได้พูดถึงเรื่องราวสถานการณ์ในประเทศ
ให้คนชาวโลกได้รับรู้เรื่องราวภายใน
เธอจะไม่รู้ว่าจะเดินทางไปที่ไหนหลังจากการประกวดจบลง
เขาบอกว่าตอนนี้นางก็ยังไม่รู้ว่านางจะไปไหนแต่นางกลับบ้านไม่ได้แล้ว
นางก็บอกว่าคนของเรากำลังจะตายแล้วก็ถูกฐานยิงทุกวัน
เธอก็กล่าวในวีดีโอปรากฏขึ้นบนเวทีประกวดก่อนที่จะรอบสุดท้ายว่า
ฉันอยากจะเรียกร้องให้ทุกคนพูดถึงเรื่องราวเมียนมาร์
นับตั้งแต่มีการรัฐประหารฉันจะพูดออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้
ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เข้าไปรอบสุดท้าย
แต่เธอก็ยังได้รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครอบครองนะฮะ

แล้วล่าสุดนะครับนัตตี้รู้สึกจะเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊ก
น้องยังไม่ได้โดนหมายจับ ตอนห้าโมงสิบเก้า น้องยังไม่ได้โดนหมายจับนะคะนะครับ อ๋อฮะ
หมายจับห้าศูนย์ห้าจะประกาศทุกเย็นนะ
น้องเดินทางน่าจะช่วงหกถึงเจ็ดพฤษภาคม
ซึ่งเช็คกับหนังสือพิมพ์ทางการของเมียนมานะฮะ
ช่วงวันที่หกถึงเจ็ดพฤษภาคมยังไม่มีชื่อน้องในลิสต์
คือเอาง่ายยังไม่มีการประกาศว่านางโดนจับ
ในช่วงนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้เป็นทั่วไป

คนที่ได้นางงามจักรวาลสรุปแล้วคือภาพ
ที่เราเห็นอันนั้นเขาก็มีข้อมูลตอนนี้มาอยู่นะคะ
ทำได้ดีนะคะก็คือการเข้ารอบสิบคนสุดท้ายนั่นเองค่ะ ก็คือพลาดสุดยอดแล้ว
ลงไปไม่เป็นไรสิบคนสุดท้ายก็สุดยอด

บอกว่าค่ำคืนที่มีความหมายได้จบลงไปแล้ว
มีความสุขแล้วก็มีความสนุกสนาน
ความรู้สึกที่ได้เดินบนเวทีนั้นมันบรรยายไม่ถูก
แล้วฉันก็ทำได้ดีที่สุดอย่างที่ฉันได้บอกเอาไว้แล้ว

ส่วนล่าสุดมิสยูนิเวิร์สยังไม่มีสามีนะฮะ
มาแล้วฮะผู้ชายที่ใส่ชุดแต่งงานเนี่ยคือใคร
พร้อมอธิบายเป็นภาษาสเปนชี้แจงว่า
เป็นแค่การถ่ายรูปในธีมคู่รัก

เอง นางยังไม่ได้มีเห็นไหมล่ะ

ผม รู้สึกเมื่อกี้ขอบคุณพี่ตุ้มส่งมาให้
เขาเขียนเลยว่ารูปที่เขาถ่ายมาเฉพาะแบบว่า
ถูกต้องแล้วต้องสแกนมาเป็นอย่างดี
และปีนี้รู้สึกว่าสาวลาตินจะเข้ามาเยอะมาก

นะฮะหน้าตาแบบออกละตินละตินอเมริกาใต้นะครับ ถูกต้อง นะฮะ ถูก มีเปรูเนาะ อินเดีย เม็กซิโกบราซิลและอีก อันหนึ่งคือ จำประเทศไม่ได้ห้าอันดับแรก เอ่อ
เปรูไปแล้ว อันดับที่ห้าค่ะ จำชื่อประเทศไม่ได้
โนมินิแกนอีกอันหนึ่งสวยเหมือนกันหมดเนอะ
เห็นคนตื่นมาเชียร์กันเจ็ดโมงเช้าเหรอวันนี้
เพราะตามเวลาในเมืองไทยแล้วก็จะเริ่มประกวดตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยทีเดียว

มันไม่ได้ดูดรุ่นไม่ได้ดูดไขมันแล้ว
เพราะว่าทำเต็มที่แล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ
เชื่อว่าคนไทยเนี่ยแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมาก
แบบนี้สวยมากนะ ชุด โอ้โหดูดินาง แต่รู้ว่าดีไซเนอร์ไทยนี่เก่งมากนะตอนนี้
ดูฮะพี่ชอบชุดนี้ชุด เขา แหม บอกบางชุดของนางห้าหกแสนบาทเลยเหรอ
มีชุดปากชุดอะไรอย่างนี้เนาะ นะฮะ
บอกของนางงามพม่าเตรียมไปสิบกระเป๋าหายหมดเลยอะ หายหมดเลยนะฮะ
แล้วก็น้องแมนด้านี่แหละก็ให้ชุดในระหว่างที่เก็บตัวให้ยืม

อยากให้น้องรถเมย์ใส่บ้างนะ นะฮะ ฮะ

บนไม่ได้คือสายสะพายไม่มีโอเคจบ
ปิดจ็อบเรื่องนี้ นะครับ ได้ชุดนี้รถเมย์ใส่ได้นะครับ เอวเธอเล็ก
ใช่ฮะเป็นเด็กหญิงอีกหนึ่งคนครับโดนอีกหนึ่งรายเรียบร้อยนะครับผม
ไปเจอมิจฉาชีพแสบเข้าเป็นพนักงานส่งของครับเก็บเงินปลายทาง
เปิดดูเนี่ยได้แต่กล่องเปล่าครับ

เพจบัวใหญ่พนะได้โพสต์เตือนภัยพร้อมกับข้อความว่า
เตือนภัยนะคะมั่วส่งของอ้างเก็บเงินปลายทางช่วงเวลาบ่ายสามสี่สิบเจ็ดนาที
มีพนักงานมาส่งของที่บ้านค่ะจ่าหน้า

ก็รับมาแล้วก็เอาเงินให้เขาเนี่ยไปหนึ่งร้อย
ก็เขาก็ทอนมาให้สี่สิบบาท

เพราะว่าไม่ได้เอกใจอะไร
พอรับเงินเนี่ยก็รอเซ็นรับของ
แต่ไม่ได้เซ็นค่ะปกติรับของเนี่ยต้องได้เซ็นตลอดเวลา
แต่พอเอาให้เนี่ยก็รีบขับรถออกไป
พอเอาให้เสร็จเนี่ยก็รีบขับรถออกไปเลย
พอมาดูอีกทีเนี่ยมันไม่มีชื่อ

ไม่มีของข้างในครับเลยทักถาม
ถามพี่ว่าได้สั่งของอะไรมาไหม

ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่

โดยเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเย็นวันก่อนเนี่ย

ขับรถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านครับ

ส่งมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ หกสิบสาม

ด้วยความที่สั่งสินค้าออนไลน์อยู่เป็นประจำครับ

แต่ทันทีที่คนสั่งของทอนเงินเสร็จ

โดยที่ยังไม่ได้เซ็นรับสินค้าอะไรและเมื่อนำซองปริศนามาดูพบว่าไม่
มีทั้งชื่อที่อยู่ของผู้รับแล้วก็ผู้ส่งนะครับผมหน้าซองเนี่ยมีร่องรอยการเขาเรียกว่า ชื่ออยู่ที่อยู่ที่ออกนะครับมีการบันทึกเนี่ยชื่อที่ที่อยู่ออก

ก็คือเหมือนกับดึงชื่อออกไปนะครับผม

เป็นกล่องหูฟังบลูทูธนะครับ
แต่เมื่อเปิดกล่องดูพบว่าเป็นกล่องเปล่าเลย
โทรศัพท์ไปถามสอบถามพี่สาว

อ้างเป็นพนักงานส่งสินค้ามาหลอกเอาเงินไป

แต่ของไม่ได้สั่งแล้วก็ของก็ไม่ได้มี

ละลายเป็นยาบ้าแล้วก็ส่งมาปุ๊บ

ตำรวจก็ต้องมาตรวจสอบตัวเองอีกว่า

วันนี้แอบเห็นมีบางคนเอายาบ้ามาทิ้ง

แล้วก็ต้องมาตามหาตามจับกันอีก

ผมว่าอันนี้น่าเป็นส่วนน้อย

ทำตรงตามกติกาตามกฎที่แบบ

แล้วก็รับไปก็ได้ของตามที่ตัวเองสั่งนั่นแหละ นะฮะ ถูกนะครับแต่ นี่ก็ยังดี่นะ อันนี้เงินแบบว่าแค่หกสิบสามบาทเอง เก็บนิดหน่อยนะฮะ ทุกวันนี้ของน่ากลัวนะสั่งของออนไลน์อะ จริง ใช เก็บนิดหน่อย เนาะบางคนว่าใครส่งไว้อ่านข่าวเปิดมาเจองูเจออะไร

เนี่ยที่วันนั้นคุณหนุ่มกรรชัยบอกคือสามล้านเจ็ด สามล้านเจ็ดกว่าๆเนี่ยนะครับ อือ ฮึ ใช่ค่ะ ถูกต้อง แต่ว่านะวันนี้มีอัปเดตมาจากคณะแพทย์ของทางมหาสารคามแล้วก็บอกเนี่ย เรื่องของทุนน่ะ มหาส มหาสารคาม ไม่ให้ถึงครับ คือต้อง ยอมรับน้องเป็นคน เรียนเก่งไหมน้องเป็นคน เรียนเก่งมาก นะฮะแล้วน้องก็กลายเป็นประเด็นสังคมตั้งแต่บอกว่า เออมีคนไป เอออืม ค่ะ อืมอืม
เห็นขวดน้ำหอมดีออมีคนไปเห็นน้องใช้แบบว่าเออ นะฮะมีคนแบบว่าไปจับผิดว่าเฮ้ยนางเคยไปซี ของแบรนด์เนม
มันกลายเป็นดราม่าที่เรียกว่าใหญ่จริง นะครับก็น้องโวล คำถามคือมีจนทิพย์ด้วยซ้ำไปคำว่า ครับ

คือตอนแรกตอนนี้ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังคืออะไร
หลายคนก็กำลังพยายามจะดูว่าเอ๊ะจริงแล้วเรื่องของการแบบเรียรายเงินเนี่ย
มันเริ่มมาจากตรงจุดไหนแล้วมันมีแบบใครอยู่เบื้องหลังอะไรหรือเปล่า
หลายต่อหลายเพจเองก็มีแบบการกำลังติดต่อแล้วก็รวบรวมเรื่องนี้
ดังนั้นตอนนี้เราออกมาพูดอะไรมันก็ยังไม่รู้ข้อสรุปว่าอะไรคือสิ่งที่จริง
อะไรคือสิ่งที่เราพูดกันไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

วันนี้ทางคณะแพทยศาสตร์เขาก็บอกเลยครับบอกเขาไม่เกี่ยวข้องนะ
เกี่ยวกับการที่ออกมาขอรับความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้

แล้วก็คณะแพทยศาสตร์ก็ได้รับการติดต่อจากองค์กรมูลนิธิ
แล้วก็ผู้มีจิตเมตตาหลายท่านแสดงความประสงค์ที่บริจาคทุนให้กับน้องณัฐวดีเนี่ยนะฮะ
ซึ่งทางคณะได้ตอบปฏิเสธไปด้วยซ้ำไป ไม่เคยคิดจะเอาเงินใครเลย นะครับครับอืม
ถามว่ามีคนติดต่อเข้ามาเยอะมากนะฮะที่จะให้เด็กคนนี้เรียนฟรี
แล้วก็ยังมีการสัมภาษณ์นิสิตเนี่ย

คุณเรียนจบปุ๊บก็ต้องไปชดใช้ทุนนะครับ
เขาบอกว่าเอางี้มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยก็ประสานทางคณะแพทยศาสตร์
ขอพบนางสาวนัทวดีนะครับเพื่อรับฟังความเดือดร้อนของครอบครัว
จะได้พิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือที่เหมาะสมเนื่องจากวันนี้มันมีกระแส
กระแสบนสังคมออนไลน์เกี่ยวกับว่าเฮ้ย ทุนการศึกษาสำหรับเด็กเรียนดี
แต่ยากจนของคณะเนี่ย น้องได้เงินบริจาคแล้ว ก็ควรจะสละสิทธิ์ให้คนอื่นหรือเปล่า
อืม ถูกต้องป่ะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น
มันควรจะเป็นของเด็กคนอื่นเพราะว่าในนี้ก็คงไม่ใช่มีน้องโว๊ค
ที่เรียนหนังสือเก่งใช่ไหมฮะในภาคอีสานก็คงจะต้องมีคน
ยังมีอีกหลายคนที่แบบเก่ง ยังมีอยู่ นะครับล่าสุด นะอธิบดีนะฮะมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มากมาย พี่
แล้วก็ผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์เนี่ยได้พบนิสิตแล้วก็แม่ของน้องเขาเนี่ยนะครับ
แล้วก็คณาจารย์โรงเรียนกาลสินพิทยาศัพท์สรรนะฮะขอโทษนะพิทยาสันนะครับ
เพื่อรับฟังปัญหาแล้วก็ข้อมูลจึงได้ทราบว่ามียอดบริจาคในวันนั้นอะสองล้านเจ็ด
ไม่ใช่สามล้านเจ็ด สองล้านเจ็ดนะฮะแล้วก็คณะแพทยศาสตร์ทราบว่านางสาวณัฐวดีเนี่ยเดินทางไปปิดบัญชีธนาคารนะครับ
วันที่สิบสองพฤษภาคมได้กระแสข่าวบนสื่อออนไลน์ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการเปิดรับบริจาค
ซึ่งทางคณะก็ติดตามแล้วก็รวบรวมข้อมูล ในที่สุดแล้วนะครับคณะประชุมเพื่อหาแนวทางการสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ย
วันศุกร์ที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยตัวแทนคณะแพทยศาสตร์ได้เดินทางไปเยี่ยมบ้านของนางสาวณัฐวดี
พบสภาพบ้านอาศัยมีขนาดเล็กนะครับไม่ได้สัดส่วนไม่มีประตูสภาพบ้านไม่ค่อยปลอดภัย
ก็เลยเอาง่ายทั้งหมดทั้งมวลเขาก็ต้องยอมรับว่าน้องจนจริงไหมต้องยอมรับน้องจนจริง ไปเช็ค
ไปเช็คมาหมดแล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันวันนี้คณะแพทยศาสตร์ไม่มีแผนให้ทุนการศึกษากับนางสาวณัฐวดีเพิ่มเติม
เนื่องจากเงินบริจาคมีจำนวนเพียงพอที่น้องจะเรียนหนังสือแล้วแล้วก็คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
มีแนวทางการพิจารณาช่วยเหลือนิสิตระดับปริญญาตรีที่ประสบปัญหาการขาดแคลนทุนทรัพย์
ทุกหลักสูตรเน้นนะฮะไม่ได้เฉพาะหมอ
แสดงว่าทุนนี้ไม่ใช่จะเป็นเฉพาะของนักเรียนเรียนหมอแล้ว อ่าใช่ฮะ
วันนี้ถ้าสมมุติคุณเรียนวิศวะคุณคอมพิวเตอร์ไซ
หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเรียนดีเขาก็จะมีทุนให้
จริงเขามีทุนให้ค่ะจริงสามารถขอทุนได้เลย
อย่างตอนตั้งแต่สมัยรถเมเรียนนะคะมีเพื่อนที่เรียนด้วยกันในคณะเดียวกันนะคะ
รถเมย์เรียนศิลปกรรมออกแบบ
ก็มีเพื่อนคนนึงที่แบบว่าทุนทรัพย์อาจจะไม่ได้มากมายอะไรอย่างนี้
เขาก็ขอทุนที่จะเรียนเหมือนกันค่าเทิงค่าเทอมอะไรทางทางมหาวิทยาลัยเขาก็จะดูแล้วแหละ
เด็กคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้ทุนในการเรียนไป
จริงจะบอกว่าเด็กที่เรียนดีหลายคนที่บ้านไม่ได้มีแบบว่า
สตุ้งสตางค์ฐานะค่อนข้างลำบากหลายต่อหลายคนถ้าเขามีการขวนขวายบางคนเนี่ย
ขอทุนแล้วทุนสำหรับเด็กที่เรียนเก่งจริงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีหลายอันนะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะในมหาวิทยาลัยอย่างเดียวมีการไปสอบชิงทุนอันอื่นอะไรอีกมากมาย
กระแสเรื่องของน้องโว้มันดันเกิดขึ้นมา
แล้วก็มีผู้ใจดีหลายคนบริจาคให้กับน้องไป
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อ น้องคนไหนที่
มียังขาดแคลนทุนทรัพย์ก็ลองดีเอ็มมาหาพี่เช้าดู
นะครับผมไม่หลอกแต่โอนไวไม่ถูกใจเดี๋ยวโอนเพิ่ม
แหมเราเนี่ยนะ นิดนึงอะ พี่เช้ามึงเลี้ยงตัวมึงเองก่อนไหม
สารแหน่ เออ ดัดจริต มีลูกอยู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเธอ เออ

วันนั้นเพิ่งจะโชว์รูปเบบีอยู่นะน้องเนี่ย ฉันยังไม่
ฉันยังเพิ่งแบบว่าพูดกับตัวเองว่า
เออเนี่ยเดี๋ยวสักห้าสิบฉันจะต้องปฏิบัติทำให้ลดละเลิก

ไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่สร้างมาทั้งชีวิตเนี่ย
มันพังเพราะว่าผู้ชายที่ก็อายเขาไงเธอ
นึกออกปะล่ะเหมือนช่างผมฉันอายุห้าสิบสอง
มานั่งเฝ้าแบบเด็กติดยี่สิบเจ็ด

ถ้ามดห้าสิบเนี่ยพี่มองเห็นภาพมดเป็นอาจารย์มดนะ

ฉันจะต้องแบบลดละเลิกอย่าไปหมกมุ่นตรงนี้
จริงเก่งให้ตายไงก็คนมันพังเรื่องพวกนี้เยอะเนอะ

มาเรื่องนี้ค่ะหลายคนก็อยากจะรู้คดีของน้องชมพู่นะคะ
เด็กหญิงวัยสามขวบกว่าตอนนี้อัปเดตสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่

สำหรับคดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่ค่ะท่านบอก
แต่วัน ไหน ท่านจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง อือฮึ ครับ
เมื่อถามว่ามีแนวทางส่งสำนวนให้อายการ

หากไม่รู้ตัวคนร้ายหรือไม่
ท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์ท่านกล่าวว่า
เชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่

ขอให้รอดูไม่เกินมิถุนายนนี้ได้รู้แน่
และจะเป็นข่าวดีหรือไม่ให้
พูดชัดเจนมากนะแต่ว่าท่านก็จะให้คำตอบที่แน่นอน

วันไหนจะมีการแถลงข่าว
ใช่ไหมล่ะ อ่ามิถุนานี้ก็รอกันเลยนะฮะ นะครับ ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างพิตตี้สาวครับ

ไลฟ์สดเว็บพนันออนไลน์แถมมีโปรสยิวด้วย

แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการเปลื้องผ้าโชว์ อ๋อเหรอ

เคยเสียค่าเข้ากลุ่มสามร้อยแล้วแบบคนเห็น
เอ้านั่นไลน์มดดำนี่ออกจะไม่ทัน จริง มดดำไม่ต้อง
พี่เนี่ยเป็นคนชอบเปิดเผยตัวตนมากรู้ป่ะ
ครับผม นะครับ ใช้ไลน์ก็ไลน์ตัวเอง
แล้วเป็นการเปิดเผยแบบไม่ค่อยรู้ตัวด้วย
เผลอตลอดเลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญคือน้องคนนี้เนี่ยที่ถูกจับเนี่ย
เคยเป็นข่าวโด่งดังใส่บิกินี่ขายแตงโมมาแล้ว
ตอนนั้นที่เราเคยเล่าข่าว ถูกต้องที่ลำปางนั่นเอง
วันนี้ครับผมนะฮะพลตำรวจตรีนะครับวีรชนบุญทวีนะครับ
ผู้กำกับการสืบสวนภูธรภาคห้าครับได้รับการร้องเรียนว่าในพื้นที่จังหวัดลำปางเนี่ยมีการเปิดเว็บพนันออนไลน์ครับแล้วก็ ชักชวนเนี่ยให้คนมาเล่นกันเยอะมากครับ จึงทำการสืบสวนและเข้าตรวจสอบในบ้าน โอ้โฮอืม
กำลังอัปเดตเว็บไซต์แล้วก็ทำการไลฟ์สดเชิญชวนประชาชน
ให้เข้ามาเล่นในเว็บพนันการพนันต่างนะครับ
เจ้าที่เลยยึดของกลางเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
ตรวจสอบเบื้องต้นว่ามีสมาชิกเข้าไปเล่นกว่าพันคนนะครับ
โดยมียอดหมุนเวียนตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนบาทต่อวันนะครับ
แล้วก็ขยายผลทราบว่ามีในทุนรายหนึ่งเนี่ยมาเช่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ให้ผู้ต้องหาสองคนทำการรับข้อมูลอัพโหลดลงเว็บต่าง
แล้วก็เชิญชวนให้เข้ามาเล่นการพนันออนไลน์ครับ
และหากเข้ามาเล่นแล้วเนี่ยจะมีการเชิญชวนให้เข้าไปในกลุ่มลับครับ
ที่มีการโชว์การช่วยตัวเองของหญิงสาว
นี่ฮะนะครับผมอันนี้คือทีเด็ดไฮไลท์ของเขา
ทำให้มีคนเข้ามาสมัครเล่นเว็บไซต์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ส่วนตัวส่วนผู้ต้องหานะฮะที่ถูกจับกลุ่มคือนางสาวจันทิมาอายุสามสิบแปดปี
แล้วก็นางสาวมณีนุษย์นะครับหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งครับ
อายุ ยี่สิบ ปีครับ โดยเจ้าที่เนี่ยนำตัวทั้งสองคนนะครับ
ส่งพนักงานสอบสวนสพเขลางนคร
พร้อมแจ้งข้อหาร่วมกันโดยจัดให้มีการเล่นหรือว่าทำอุบายล่อ
ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงและก็ทางอ้อม
ให้ผู้เข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่น
ซึ่งไม่ได้รับการอนุญาตจากพนักงานหรือรับอนุญาตเล่น
แต่เล่นพลิกแพลง หรือผู้ใดเข้าเล่นเนี่ยหรือเข้าการพนันเนี่ย
การเล่นอันขัดต่อบทแห่งพระราชบัญญัตินี้
ตามพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย นะครับ เจ็ดสิบแปด
อย่างไรก็ตามครับนางสาวมณีนุษย์หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะที่ผ่านมาเคยตกเป็นข่าวโด่งดัง
หลังจากแต่งชุดบิกินี่ครับไปยืนนี่ฮะโอ้โห มาสองลูกครึ่งนะฮะตรงนี้ นะค รับผมนะฮะ อืม
เป็นต่อเลยทีเดียวนะครับชุดบิกินี่ยืนขายแตงโมบริเวณถนนนะครับ
สายลำปางแจ้ห่มครับซึ่งครั้งนั้นเจ้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งฝายนะครับก็ได้ทำการปรับมาเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทในมาตราสามสิบแปด
ในข้อหากระทำอัน กระทำการอันควรนะครับขายหน้าต่อธารกำนันโดยเปลือยหรือว่าเปิดเผยร่างกายนะครับหรือว่าทำการลามกอย่างอื่นมาแล้ว
นะครับผมอันนี้ฮะ นี่ครับโอ้โหดูฮะโลละโลละสิบห้าบาทนะ
คนขับบนท้องถนนก็คงจะต้องชะงักกันเลยทีเดียว
ดูสังเกตแล้วแตงโมไส้ไม่ล้มด้วยนะฮะ
อีบ้า ครับผม เม็ดเละเม็ดน้อยไส้ไม่ล้มด้วยนะ

เมื่อกี้นี้ที่หลายคนนะฮะเข้ามาถามว่าจริงแล้ว

เมื่อกี้นี่เห็นคุณผู้ชมเข้ามาเขียนบอก

อย่างตัวแม่เองไม่ได้ลงกับหมอลงกับโรงพยาบาลเลย

เอาง่ายวันนี้เดี๋ยวกลับมากันนะ
อยากชิมจะเริ่มลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ขอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะ
หน้านี้เราให้คนเฉพาะคนมีโรคประจำตัวโรคอ้วนหรือคนที่อายุมากกว่าหกสิบ
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ คุณสามารถลงทะเบียนสำหรับกลุ่มอายุสิบแปดถึงห้าสิบเก้าปี
โรงพยาบาลของคุณที่อยู่ใกล้หรือที่คุณรักษาอยู่ อยู่โรงพยาบาล เป็นประจำ ลองเช็คดู ลองเช็คดู
เอาง่ายคุณเคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหนตรงนั้นอาจจะใกล้บ้านคุณมากกว่า
อาจจะได้เร็วมากกว่าอันนี้เราพูดกันจริงนะฮะเพราะว่าหมอพร้อมมันมันทั้งประเทศ
ซึ่งวันนี้ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาบอกเลยครับว่า
แล้วก็ยังสามารถจองวัคซีนโควิดผ่านโรงพยาบาลที่คุณมีสิทธิ์รักษา
ประกันสังคมส่งกันไหมถ้าสมมุติส่งปุ๊บเราได้เขียนสิทธิ์ของเราไปอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมครับว่าเราจะรักษาโรงพยาบาลไหนเพราะฉะนั้นเราไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาลที่คุณใช้สิทธิ์ของคุณได้อยู่แล้ว

แล้วก็นอกจากต่างจังหวัดบางคนบอกอู้ตายแล้วจะไปลงยังไงแอปโทรศัพท์เรายังเป็นโทรศัพท์แบบว่าโทรธรรมดา
ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขอยู่เกิดการวางระบบการลงทะเบียนเพื่อให้ชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นวันอย่างวันนี้บ้านพี่มีคนทั้งพม่า ใช่ไหม อืม อ่าเป็นคน งาน อืม

อ้าวจะฉีดยังไงอะ

สิทธิภาพอืมแต่ผลข้างเคียงมีไหมมันก็มีฮะก็แบบว่าอืมมันก็มีการเอ่อ
มันยังไม่ค่อยมีใครแพ้ยาเท่าไหร่ถูกต้องแต่ถามว่าเป็นโค้งเป็นไข้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เฟคนิดหน่อยถูกฮะนะครับแล้วเขาก็บอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย
มีใบยืนยันอาการแพ้วัคซีนสถานที่วัคซีนเนี่ยสปสช นะครับ
พร้อมจะเยียวยาตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
โดยจะจัดสรรเงินวงเงินไว้หนึ่งร้อยล้านสำหรับช่วยเหลือเบื้องต้น
คนไทยทุกคนที่ได้รับความเสียหายจากวัคซีนโควิดนะครับ
มีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนเป็นต้นไป นะฮะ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
ไม่ว่าคุณจะจนจะรวยทุกคนได้ฉีดเหมือนกันหมด

บ เคที่ดอ Speed White ซี ซี Cream อัพผิวใสพร้อม
กันแดด อ้าวค่ะพี่มดไปต่อเลยค่ะเรื่องวัคซีน ที่เราบอกวัคซีนครับเราคงต้องพูดหลายๆคนก็คืออยากจะฉีดจะฉีดวัคซีนกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เริ่มมีวัคซีนเข้ามาอย่างเต็มที่

พี่เบิร์ตเจ้าตัวก็เปิดเผยว่าอยากจะวิงวอน

ฉีดแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้ะพี่เบิร์ตก็น่าจะฉีดแล้วล่ะนะครับวัคซีนที่ฉีดเข้าไปก็เหมือนกับเราเนี่ยแหละ
ได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกขอให้มีความมั่นใจจองที่หมอพร้อม
พี่เบิร์ตก็ได้ฉีดแล้วเลยนะครับถึงแม้ว่าจะคิวกันยาวแต่ก็มีความหวังด้วยความปรารถนาดีจากพี่เบิร์ต
อยากจะเจอกันเร็วก็ต้องไปฉีดวัคซีนกันนะ นะครับชมพู่ก็ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขณะที่แฟนเนี่ยแห่คอมเมนต์ก็รอดูว่ารีวิวของคุณชมพู่จะเป็นยังไงหลังจากฉีดวัคซีนไปนะวันนี้ นะครับนะฮะ
มาถึงเรื่องราวของคุณเคนแล้วก็คุณหน่อยกันนิดนึงดีกว่านะครับผมตอนนี้สร้างบ้านหลังใหม่ครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ
กับบ้านหลังใหม่สร้างเป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสุดนะครับผม
บ้านวงผัวพันธ์ตอนนี้นะฮะน้องคุณแล้วก็น้องจุนนะครับก็เริ่มโตกันแล้วนะครับ
แถมลูกชายทั้งสองคนก็สนิทกับพี่เคนธีรเดชแล้วก็พี่หน่อยบุษกรมากๆนะครับ
ล่าสุดทั้งคู่ได้อัปเดตภาพใหม่นะครับผมนะบ้านหลังใหม่นะครับที่ดูเป็นรูปเป็นร่างออกมาเรียบร้อย
โทนสีเนี่ยยังเข้ากับธรรมชาติรอบบ้านมากๆแล้วก็ยังมีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆอีกด้วยนะครับนี่ฮะ
อันนี้ที่กรุงเทพเหรอคะ ต่างจังหวัด อันนี้ต่างจังหวัด น่าจะต่างจังหวัดนะครับผม
เหมือนจะมีบ้านที่เขาเหมือนจะมีบ้านที่เขาใหญ่สักอย่างหนึ่งไม่รู้อันไหนอู้ดีเนาะอยู่กับธรรมชาตินะคะ ครับผม
อีกหนึ่งคนเรื่องของคุณสอนราม ไม่มีอะไรอันนี้เขาก็จะมีการโพสต์คลิปโชว์พัฒนาการของน้องวิจิหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอีกอะ
แฟนก็เข้าไปคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ เขาเรียกว่าเป็นซามูไรพ่อลูกอ่อนสำหรับคุณสอนรามนะคะ ครับ
ก็ยังคงทำหน้าที่ดูแลน้องวีจิอย่างเต็มที่
แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะถูกอดีตภรรยาอย่างคุณกุ้งพลอย
ออกมาไลฟ์สดแฉบอกว่าเลี้ยงลูกเนี่ยไม่มีพัฒนาการก็ตาม
ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์คลิปของน้องวิจิอันนี้เราลองดูนะคะ

อ่า อ่า อ่าโอ้ ย อื้อ หือ ไหน ขอ ดูหน้าดูตาหน่อยสิคะ อ่า เนี่ยนะ แล้วมีการตักบะหมี่นะคุณผู้ชม นะเข้าปาก ของตัวเอง
อะไรอย่างนี้ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าน้องมีพัฒนาการขึ้นมาก
อันนี้แฟนคลับก็เข้ามาชื่นชมกันแบบรัว
อืมนะฮะนี่ติดดินแต่บินได้
น้องมิจินะพี่หนุ่มเขาก็ตั้งใจเลี้ยงนะ

เขาตั้งใจเลี้ยงเลยแหละ จริงถูก นะครับแล้วก็
คือไม่ต้องไปคิดเพราะว่าเขามีแม่เขา
บ้านเขาคือพี่สาวกับแม่เขาดูแลอยู่แล้ว

คงจะแบบว่าไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
แต่ยายอะก็คือหมายถึงเออย่าใช่ไหม

กับพี่สาวพี่หนุ่มดูแบบใกล้ชิดสุด
ครับ ผมฮะนะครับจริง
ก็ต้องดูพัฒนาการไปพร้อมกันกับพี่หนุ่มแล้วก็พวกเราด้วย
นะครับผม เดี๋ยวพักสักครู่นึงคุณผู้ชมค่ะ
กลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะช่วงหน้าครับ

ไปอันนี้ดีกว่าค่ะน้องแต้ว
ก็มีการฉลองวันเกิดคุณแม่นิดเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เรียบง่ายแต่อบอุ่นมากนะคะสำหรับครอบครัวนี้
ปีนี้เนี่ยครอบครัวเตมีรักจัดงานวันเกิดให้กับคุณแม่นิด
โดยแต้วนัทพรก็มีการโพสต์รูปครอบครัว
ที่มีไฮโซไนร่วมเฟรมอยู่ด้วย
งานนี้นอกจากจะเห็นภาพอบอุ่นแล้ว
ก็ยังได้เห็นทั้งคุณแต้วแล้วก็ไฮโซไน
พาครอบครัวมาทำอาหารด้วย
ครอบครัวใหญ่เลยนะฮะ อืมอบอุ่น นี่ นะครับ

อีกหนึ่งอันอันนี้ก็เห็นกันมาอยู่
สำหรับคู่นี้หลายคนก็เอ๊ะยังไงนะ
งอนอะไรยังไงกันหรือเปล่าเลิกหรือไม่เลิกล่ะ

รอบนึงแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นล่ะพี่อ่าฮะพี่มดต้องถามมดดำฮะ
พี่มดเราต้องเป็นคนเล่าไงอุตส่าห์

ลืมไป พี่มดค่ะเขียนอยู่หน้ากระดาษเลยว่าพี่มดค่ะ เอฉันกำลังอ่านไลน์อยู่
มามา มาจัดให้ก็ได้นะฮะเออดิวนะฮะ ทีมงานตกใจ
เคลียร์ชัดสัมพันธ์ดิวอริสราครับ

แล้วก็ภาพคู่ที่เคยหายไปเนี่ยก็กลับมานะครับ
ซึ่งคาดว่าคืนดีกันแล้วคืนดีกันแล้วฮะ
แฟนดุ่ม น่าจะซ่อนรูปไว้นะครับผม ไอ้ดิวไอ้บ้า
แล้วก็กลับมาติดตามฝ่ายชายเรียบร้อยแล้วนะครับสบายใจได้
เพราะก่อนหน้านี้คนก็จะถามว่าเอ้าเขาจะเลิกหรือเขาจะรักกัน
บางทีเราก็ไปนี่กันไปอะไรอย่างนั้น
ถ้าไม่ได้ตามดูเราก็ไม่รู้นะ ว่ายังไงเนาะ ใช่ครับ นะครับผม ไม่ใช่ว่าไอ้ดิวมันผีเข้าผีผีบ้าผีบ้า เข้าผีออก นะ แต่วันนี้เขากลับมารักกันแล้วเรียบร้อย
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะฮะกับข่าวใส่ไข่
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีมากครับ